เอาล่ะคุณผู้ชมเบรกนี้ดูเรื่องใหญ่กันหน่อยนะคะ

สำหรับกรณีฆ่าปาดคอโหด
หมกศพคารถเก๋งเป็นพยาบาลโรงพยาบาลภาชีจังหวัดอายุทยาค่ะ

ตัวสามีเองเนี่ยเขาก็ร้อนใจนะ

เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยภรรยาเวลาทำงานเข้ากะดึกเป็นพยาบาลใช่ไหมคะ

ถึงขั้นออกไปตามหานะคะ

มารู้เอาตอนเช้าค่ะเพราะโทรศัพท์จากตำรวจเนี่ย
โทรมาแจ้งบอกว่าเจอภรรยาแล้วแต่เป็นศพถูกฆ่าปาดคอ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเห็นภาพชายร่างทวมคนหนึ่ง
ขับรถคันนี้มาจอดทิ้งเอาไว้
ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวกันอยู่นะคะ

สักแปดโมงเช้านะตำรวจภาชีก็รับแจ้งเหตุ
ว่ามีผู้หญิงถูกฆ่าเสียชีวิตหมกรถคันนี้

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว ห้าถึงหก ชั่วโมง
เท่ากับเสียชีวิตกลางดึกข้ามคืนวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ
ซึ่งพยาบาลรายนี้ก็คือนางสาวศรีสุภางสุวรรณสิน

เป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาลภาชีนะคะ
สภาพก็คือเสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่ที่เบาะหลัง
ลำคอมีบาดแผลชะกันเหมือนถูกของมีคมปาด
และที่หน้าอกก็มีแผลถูกแทงหลายแผลด้วย
ชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์คนหนึ่งเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนั้นเขากำลังจะขับรถไปธุระค่ะ
ก็เห็นรถของผู้ตายคันสีขาวเนี่ย
จอดขวางทางอยู่เขาก็บีบแตร
กะว่าจะให้คนที่อยู่ในรถเนี่ยขยับรถออกไปให้หน่อยมันขวาง
ปรากฏว่าก็ยังนิ่งไม่มีเสียงตอบรับใด
ก็เลยลงไปค่ะแล้วก็ดึงประตูฝั่งคนขับ
คือกะจะแบบเหมือนเรียกบอกว่าคุณขยับรถหน่อย
พอดึงประตูรถเอ้าประตูไม่ได้ล็อกเปิดออกมา
พอเปิดไปด้านในถึงกับพังงะเลยค่ะเพราะเห็นขาของผู้ตายมันโผล่ออกมา
แล้วพอชะโงกหน้ามองไปก็โอ้ยตายแล้ว
คือตัวของผู้ตายอยู่เบาะหลังนะแต่ขามันพาดมาถึงช่วงระหว่างกลางคอนโซลหน้า
ใช่ค่ะ คนที่เปิดประตูเข้าไปตกใจเห็นขาก่อน
มองไปด้านหลังรถโอ้โห เห็นเป็นคนนอนคว่ำหน้า
แล้วมีเลือดออกอีกรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
ด้านของนายพัฒนาอ่วมเทศสามีของผู้ตายเนี่ย
เปิดเผยนะครับว่าทุกวันช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ภรรยาจะเลิกงานแล้วก็กลับถึงบ้าน
แต่เมื่อคืนวันเสาร์ภรรยาก็ออกไปทำงานตามปกตินะครับ
ไปตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วล่ะ

และพอเที่ยงคืนกว่าอ้าว ภรรยาก็ยังไม่มา

ใช่คือกะการทำงานของภรรยาเขาคือสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ใช่ครับธรรมดาเที่ยงคืนกว่าไม่เกินตีหนึ่งภรรยาเขาต้องกลับบ้าน
แต่ทีนี้เขาก็รอแต่เขาก็ง่วงเขาก็หลับไป

พอตอนเช้าตื่นมาภรรยาไปไหน
เขาก็เลยออกตามหาโทรศัพท์ไปถามกับโรงพยาบาล
ก็รับคำตอบว่าภรรยาก็เลิกงานออกเวรตามปกติ

กระทั่งช่วงเช้าแปดโมงเช้ามีตำรวจโทรศัพท์มาบอกว่า
พบศพภรรยาของเขาถูกฆ่าปาดคอและแทงอกเสียชีวิต
อยู่ภายในรถซอยฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาล
ผู้เป็นสามีก็บอกว่าหลังจากอยู่กินกับภรรยา
มาสิบสี่ปีที่ผ่านมาไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน
เรื่องต้นคาดว่าอาจจะมาจากปมเรื่องชู้สาว
เพราะภรรยาอาจจะมีชายหนุ่มมาแอบชอบ
ซึ่งภรรยาเล่นเฟซบุ๊ก
เรื่องนี้ตัวเขาเองและภรรยาไม่เคยก้าวไก่กัน
ในเรื่องของส่วนตัวหรือว่าเรื่องเฟซบุ๊กต่างเนี่ยนะครับ
ไม่รู้ความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับภรรยา

ส่วนเรื่องของการชิงทรัพย์นั้นเป็นไปไม่ได้
เพราะหลังเกิดเหตุทรัพย์สินของภรรยา
นาฬิกาแหวนอะไรยังอยู่ครบทุกอย่าง
มีเพียงกล้องหน้ารถที่คนร้ายขโมยจากรถไปด้วยนะครับ
ก็ถึงบ้านไม่เกินเที่ยงคืนครึ่ง
ต้องถึงบ้านแล้วเขาก็จะเปิดประตูบ้านเข้าไปเอง

ครับ ก็คือเขาจะกลับบ้านทุกวัน ทุก

ก็เลยโทรโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็บอกว่ากลับสเปรย์ไปแล้ว

ไม่แน่ใจนะฮะ ไม่ไม่ไม่ยุ่งกันเลยครับ

กันนะครับกระเป๋าตังค์ก็ไม่ลื้อกัน
มีใครมาแอบชอบหรือเปล่าแล้วอย่างนี้ผมไม่รู้นะ
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่ร้ายเขาเราไม่รู้จริงจริงแต่ว่า
ก็เดาก็น่าจะเกี่ยวกับลองเฟซบุ๊กอะเล่นกันบ่อยอย่างนี้
ตัวเขาเองบอกเขาไม่รู้จริงสาเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้นะ
เขาก็ยังสงสัยอยู่นะครับและที่ผ่านมาเนี่ย
ภรรยาไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังมากทำให้ไม่ทราบถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น

ซึ่งเบาะแสเดียวที่มีก็คือนี่แหละค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดในนาทีที่รถคันนี้ถูกขับมาจอดเอาไว้
แล้วก็มีผู้ชายคนนี้สวมเสื้อสีขาวรูปร่างทวมเนี่ยลงมาจากรถในมือ
เนี่ยมีผ้าอยู่เหมือนเช็ดอะไรสักอย่าง
มาจับจับตรงประตูเนี่ย แล้วก็มาเปิดประตูฝั่งคนนั่งนะครับ เดินไปเลย
แล้วก็ไม่เจอผู้ชายคนนี้อีกนะคะ
แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ขับมาได้อย่างไร
ลักษณะของผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะอายุประมาณสักสี่สิบถึงห้าสิบปี
รูปร่างทวมสวมเสื้อสีขาวสะพายกระเป๋าสีดำ
รถเนี่ยมาจอดตรงนี้ตอนตีหนึ่งกว่า
ดับเครื่องยนต์ปิดไฟหน้าที่มือมีผ้าหนึ่งผืน
เช็ดมือแล้วมาดึงประตูฝั่งซ้ายแล้วเดินหลบหนีไป
แต่ไม่เห็นผู้ตายลงจากรถอีกเลยนะคะ
ถามสามีบอกว่าเคยเห็นไหมคุณหน้าค่าตาบ้างไหม
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นเลยไม่รู้เลยว่าคนนี้คือใคร
ตอนนี้ตำรวจมีการประสานขอกล้องวงจรปิดบริเวณโรงพยาบาลมาตรวจสอบด้วยนะคะ
เพราะเชื่อว่าน่าจะบันทึกภาพตอนที่ผู้ตายออกจากโรงพยาบาลพร้อมชายต้องสงสัยได้
เพื่อจะได้เป็นเบาะแสของคนร้ายค่ะ